จิตน้ำใจของเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการเพลงกันบ้างดีกว่า

คนในวงการเพลงบรรดาศิลปินร็อกเกอร์รุ่นใหญ่เนี่ย
เขาตบเท้ากันขึ้นคอนเสิร์ตร็อกครั้งยิ่งใหญ่นะคะ
เพื่อส่งกำลังใจให้กับพี่แหลมมริสันที่ตอนนี้เนี่ย
กำลังรักษาตัวเองจากอาการป่วยคุณผู้ชม
บรรยากาศค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาที่โรงแรมฮาร์ดร็อกพัทยานะคะ
โอ้โหต้องบอกเลยว่ายิ่งใหญ่จริงเพราะว่าเพื่อนศิลปินร็อกนะคะ
เจ้าของฉายากีต้าคิงเมืองไทยเนี่ย
เขาเดินทางมาร่วมงานกันเยอะเลย
เพื่อที่จะมาร่วมส่งกำลังใจให้พี่แหลมมริสันที่ตอนนี้กำลังรักษาอาการป่วยอยู่
แน็ตนัชชานะคะลูกสาวพร้อมกับสามีเนี่ยก็มาร่วมงานด้วยนะคุณผู้ชม
น้องแน็ตเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวว่า
คุณพ่อเนี่ยนะได้รับกำลังใจจากทุกคนเยอะมากถึงแม้ว่าตอนนี้จะป่วยอยู่ก็ตาม
ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมยังต้องคอยไปให้โซเดียมที่โรงพยาบาลวันนั้นเนี่ยวันแถลงข่าวใช่ไหมพี่แจ๊ค
เนี่ยก็จะเห็นภาพว่าพี่แหลมมริสันก็เดินทางมาร่วมด้วยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผอมอยู่เลย
ที่ใส่แว่นกันแดด ใช่ที่ยกมือไหว้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปว่าน้องแน็ตเนี่ยบอกว่าต้องพาคุณพ่อไปโรงพยาบาลเพื่อไปรับโซเดียม
เนื่องจากว่าร่างกายของคุณพ่อเนี่ยผลิตโซเดียมไม่ทันคือคุณหมอเองก็ไม่รู้สาเหตุนะ
แต่อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงที่เข้าไอซียูเนี่ยตอนนั้นเป็นช่วงที่สมองของคุณพ่อเขาไม่ทำงาน
ก็เลยอาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่ได้รับโซเดียม แต่พอมาวันนี้ค่ะต้องบอกว่าอาการของพี่แหลมมอริสันเนี่ยดีขึ้นเยอะมากๆนะคะ
เดินได้เยอะขึ้นแล้วก็มีปฏิกิริยาโต้ตอบที่เร็วขึ้นมากทานอาหารก็กินได้เยอะขึ้น
แต่ยังไม่รู้ว่าคุณพ่อเนี่ยจะกลับมาขึ้นคอนเสิร์ตได้อีกเมื่อไหร่ก็อาจจะต้อง รอสักหน่อยประมาณ สามเดือนเดี๋ยวรอให้ ร่างกายมันได้ฟื้นฟู ก่อนนะ เนาะคุณผู้ชม น้ำแดงน้ำแดงถูกต้อง เออ เป็นเป็น ลูกสาวที่ชื่อ
เขาเชื่อว่ากำลังใจเหล่านี้นี่แหละที่จะทำให้คุณพ่ออาการดีขึ้น

ก็ต้องบอกว่ากำลังใจสำคัญนะคะ

อาแหลมที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะเนี่ยค่ะภาพนี้เลยอะ

แต่ถ้ากำลังใจดียังไงก็หายยังไงก็ดีขึ้น
พวกเราเองก็ส่งกำลังใจให้กับอแหลมมอริสันหายไว
จะได้มาสร้างความสุขผ่านเสียงเพลงกันต่อไปเนาะ